คุณผู้ชมช่วงนี้หน้าหนาวพาขึ้นเหนือไปที่ม่อนแจ่มเชียงใหม่นะคะ พาไปเที่ยวกันหน่อยดีกว่า แต่เที่ยวแล้วเที่ยวปลอดภัยดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ เพราะคุณผู้หญิงคนหนึ่งค่ะเขามีการโพสต์รีวิวเต็นท์ ที่ไปเช่าเขาบอกว่าขึ้นเหนือไปม่อนแจ่ม ไปเช่าเต็นท์มาห้าหลัง หลังละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับ อืมครับ

เขาเลยบอกว่าเฮ้ยมันรู้สึกได้ถึงมะเร็งปอดแล้วบอกสกปรกมาก คุณผู้ชมหน้าจอเนี่ยให้ภาพเล่าเรื่องส่วนเรื่องราวให้ดิฉันเล่าเถอะนะ
ดูค่ะ เธอโพสต์ภาพนี้พร้อมกับข้อความระบุเล่าเรื่องบอกว่า
นี่คือราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาท เข้าพักเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ไม่ประทับใจเอาซะเลยจองเต็นท์ไปห้าหลังเจอแบบนี้แบบเดียวกันเลยค่ะ
ไม่แน่ใจว่าดวงตกดวงสวยหรือเพราะอะไรมันจะได้เป็นได้ปานนี้
ทั้งสี่หลังพบปัญหาเชื้อราเหมือนกันหมดล่าสุดแจ้งไปที่เพจที่พักแล้วนะคะ
ทางที่พักบอกว่าจะปรับปรุงนี่แหละค่ะก็ได้แต่หวังว่าการปรับปรุง
จะทันกับฤดูการการท่องเที่ยวเธอบอกว่ารู้สึกได้ถึงความไม่ปลอดภัย
รู้สึกได้ถึงมะเร็งปอกที่กำลังจะคุกคามเข้ามานะคะ
ทีนี้พอเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเนี่ยผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีสอบถามไปที่
แฟนนุ่มของเจ้าของโพสต์นะคะเล่าบอกว่าตัวเขากับแฟนสาวแล้วก็เพื่อน
ยกกวนยกแก๊งกันไปค่ะกะว่าจะไปเที่ยวบนดอยม่อนแจ่มเชียงใหม่
ก็เลยติดต่อขอเช่าเต็นต์ไว้ล่วงหน้าสองเดือนเช่าไปทั้งหมดห้าหลังในราคา
เต็นท์ละ หนึ่งพันแปดร้อย บาท แต่พอเอาเข้าจริงพักจริงปรากฏว่า สิ่งที่คิดมันไม่เหมือน
สิ่งที่ฝันมันไม่เหมือนเลย ในในโซเชียลรีวิวไว้อย่างสวยงามไง เราเห็นว่าเออเราก็อยากไปบ้าง ใช่
แต่พอไปแล้วแบบเฮ้ยมันไม่สวยงามเลยอะ เออนะคุณดูนะเต็นท์สีขาวนอนข้างกลางท่ามกลางป่าเขาสีเขียวอย่างเงี้ย
มันไม่ใช่เลยอะเธอบอกว่าคือทั้งในเต็นท์ทั้งนอกเต็นท์เนี่ยคุณคะเชื้อราเต็มแบบนี้
ตอนแรกเนี่ยมองจากภายนอกโอเคนิดหน่อยพอรับได้ พอเข้าไปเท่านั้นแหละค่ะ อ่ามันอยู่ข้างนอกไง
ทั้งภาพทั้งกลิ่นกลิ่นอับมากด้วยแต่สุดท้ายถามว่านอนไหมก็ต้องนอนอะ
ทนค้างไปหนึ่งคืนนะคะเนื่องจากว่าที่พักเต็มนะคะ
ส่วนแฟนสาวที่นำเอาเรื่องราวนี้มาโพสต์ไม่ได้ต้องการประจานอะไรหรอกค่ะเนี่ย
เห็นไหมคุณเห็นไหม โอ้โหภาพมุมสูงมันสวยมาก มันสวย
งเต็นต์สีขาวเนี่ยนะนอนแล้วก็ถ่ายภาพนะ
ส่วนใหญ่เขาไปกันก็จะนั่งกินหมูกระทะ ข้างเต็นท์อะไรแบบนี้ ใช่ ค่ะ
โอ้ยภาพสวยนะเอาจริงแต่สุดท้ายค่ะ
ทางเจ้าของผู้ประกอบการทางเพจเนี่ยเพจม่อนสายลมม่อนแจ่ม
ก็ออกมาโพสต์ข้อความนะคะบอกว่าเต็นต์ขึ้นเชื้อราจริง
จากว่าอากาศมันหนาวเย็นแล้วก็มีความชื้นสูง
ตอนนี้ได้ทำการเปลี่ยนเต็นต์ใหม่เรียบร้อยแล้ว

ทีนี้คุณคะถามว่านักท่องเที่ยวเนี่ย

ล่าสุดนะคะเพื่อความสบายใจของนักท่องเที่ยวบ่ายวันนี้
โดยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะทททของจังหวัด

ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วด้วย
ตรวจสอบหน่อยแล้วกันเนอะนะครับ